นาฬิกายี่สิบนาทีนะฮะถ้าตอนนี้ทำกับข้าวทำครัวอยู่
อาจจะต้องหันมาที่หน้าจอทีวีเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจเหลือเกินฮะ
มีพ่อนาคพ่อนาคเนี่ยอุ้มคุณพ่อขึ้นไปพระอุโบสถทำไมต้องอุ้มล่ะ
เพราะว่าคุณพ่อเดินไม่ได้แต่คุณพ่ออยากเห็นลูกชายเนี่ย
อยู่ใต้ร่มกาสาวพัฒน์คือได้เกาะลูกชาย
ชายผ้าเหลืองของลูกชายในการบวชพระครับ
ดูแล้วตื้นตันแทนตอนเด็กคุณพ่อก็อุ้มเรา

ได้เห็นการบวชของลูกชายคนเดียว
ได้เกาะชายพระเหลืองลูกชายขึ้นสวรรค์ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ให้คิดด้วยแบบนี้แล้วอ้าวไม่มีญาติเลยเหรอมีแต่อายุที่น้อยสุดเนี่ยก็หลักห้าแล้วฮะ
หลักห้าจะอุ้มคุณพ่อคงไม่ไหวพ่อนาคเลยบอกว่านี่พ่อผมเอง
ผมอุ้มเองฮะอุ้มขึ้นไปแล้วก็ไปดูบรรยากาศการบวช
กระทั่งเสร็จการบวชเป็นพระเป็นพระก็อุ้มพระอุ้มโยมพ่อ
ลงมาข้างล่างฮะนี่คือภาพที่ตื้นตันใจเหลือเกิน
วัดป่าพานุรังศรีบางพลัดกรุงเทพมหานคร
คนที่ดูก็ร่วมสาธุฮะสาธุและขอให้ผลบุญครั้งนี้
ที่พ่อนาคหรือพ่อพระเนี่ยได้บวชไปทำให้คุณพ่อ
กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งกับผลบุญครั้งนี้

นี่แหละพระอรหันต์ที่แท้จริงเลยนะ